บอกก่อนเลยนะ หาคู่นะ
ไม่ต้องแหละพวกคุณคงมีแล้ว

ระวังนะไอ้ประเภทรูป

ทีนี้มันมีภาพที่เป็นคลิปตอนเจ้าหน้าที่

หยุดก่อน

ระวังนะครับ
ตำรวจนะตำรวจนะผมตำรวจนะ

แสดงตัวซุ่มดูอยู่นานเห็นแล้ว

หญิงสาวลายล่าสุดที่คาดว่า
เธอก็คงน่าจะเกือบถูกหลอกแล้วแหละ

เดินซื้อของตำรวจเข้าไปชาร์จตัวแล้วแสดงตัวค่ะ

ตอนเดินซื้อของอยู่ในห้าง
ร้านชื่อดังที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี

ตอนที่เข้าไปคุยเขาอ้างนะ

ไม่ได้เป็นชื่อตามหมายจับคุณตำรวจ
เข้าใจผิดแล้วสุดท้ายจำนวนไหมลองฟังค่ะ ชื่ออะไร พี่เราชื่ออะไร ฮะ อนุรักษ์ครับ อนุรักษ์ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะ มีบัตร

เอาสรุปสรุปยังไงอะยอมไหม

แต่สุดท้ายตำรวจบอกโกหกใช่ไหม

เนื่องจากอะไรคุณผู้ชมคะผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงหลายคนค่ะ
เขาบอกว่านายพีรพัฒน์ไปทำตัวแสดงแบบ
ทำโปรไฟล์หรูอยู่ในแอปหาคู่
บอกว่าตัวเองเป็นเซลปเป็นไฮโซ
ถ่ายรูปคู่กับรถหรูซึ่งใดนั้นไม่ใช่รถของตัวเองเลยนะคะ
แล้วพยายามไปหลอกลวงหญิงสาว
เพราะหญิงสาวเริ่มไว้ใจเริ่มพูดคุยถูกคอกัน

บางคนไปนัดเจอที่ตามโรงแรมบ้างตามห้องพัก

เขาก็จะรอจนฝ่ายหญิงหลับแล้วขโมยรถไปเลยค่ะ
ทีนี้มีผู้เสียหายเนี่ยพอไปแจ้งความตำรวจก็เลยตามสืบ
ปรากฏว่านายคนนี้เป็นมิจฉาชีพประวัติในโชคโชนเลย
อย่างที่บอกมักจะหาเหยื่อตามแอปหาคู่ฉะนั้นระวังให้ดี
และเขาจะมีชื่อเล่นในการก่อเหตุโอ้โหเพียบไปหมดเลยค่ะคุณ
อุ้มอ่ำพอดพัดแซกแลกโออะไรก็ไม่รู้เต็ม
แต่สรุปแล้วคือเป็นเซเลปเก๋นั่นเองนะคะ
ตรวจสอบประวัติมีหมายจับเจ็ดคดี
ส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับการช่อกงคดีลักทรัพย์ผู้อื่น
เจ้าตัวยอมรับเลยผมเปลี่ยนชื่อมาเยอะ
เพราะชอบมีสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด
ก่อเหตุตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
มีรุ่นพี่ซื้อขายรถมือสองแนะนำให้หารถมา

ผมก็เลยใช้วิธีแบบนี้ในการโจรกรรมรถของผู้หญิงค่ะ

เขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวแต่ละคน
เจ้าตัวบอกผมไม่ป้องกันด้วย

แต่ผู้หญิงแต่ละคนเป็นผู้เสียหายไปชี้ตัวได้นะคะ

อาจจะต้องไปทำการตรวจหรือเปล่านะ

เห็นหล่อยืนข้างรถหรูนี่

ใจ ใช่ค่ะโอ้ย